แต่ว่าก่อนอื่นไปดูประเด็นเรื่องของน้ำท่วมมันก่อนดีไหมคะ
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเราพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ตลาดเก่ากบินบุรีเทศบาลตำบลกบินบุรีที่จังหวัดปราจีนบุรีก่อนนะคะ
นี่เป็นภาพมุมสูงค่ะจะเห็นว่าน้ำท่วมด้านท้ายชุมชนและตอนกลางของชุมชน
ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมประมาณห้าสิบหลังคาเรือนนะคะ
เทศบาลเองตั้งเต็นท์จุดบริการประชาชนที่บริเวณตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีพร้อมทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้น
อกจากนี้มวลน้ำขยายวงกว้างไหลเข้าท่วมพื้นที่รอบนอกของกบินบุรี
หมู่บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังคาเรือนอำเภอศรีมหาโพธิ์แล้วก็ท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านทาม สอง หมู่บ้านด้วยค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่นะคะประสบปัญหาเหมือนกันที่สระแก้ว
เช้าวันนี้มวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมตลาดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
หลังจากที่มีมวลน้ำไหลบากเข้ามาตามคลองพรมโหดนะคะ
ก่อนจะเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าต้องรีบขนย้ายสิ่งของหนีน้ำโกลหน
ถนนสายหลักกลางเมืองน้ำท่วมสูงค่ะจุดที่ต่ำที่สุด
น้ำลึกประมาณแปดสิบเซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นรถหกล้อนะคะ
ของทหารมาช่วยชาวบ้านขนย้ายทรัพย์สินออกจากพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วม
ส่วนพระเองช่วงเช้าก็ต้องลุยน้ำออกไปบินทบาทค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมอรัญญประเทศครั้งนี้หนักที่สุดในรอบปี
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นหมื่นและถ้าฝนยังไม่หยุดตกนะคะ
เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ นอกจากนี้ยังมีมวลน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ สาม อำเภอ
วัฒนานครโคกสูงและอำเภอเมือง โดยพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบล โนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูง
ระดับน้ำก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เหล่ากาชาติจังหวัดค่ะเอาสิ่งของไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพ
แล้วก็ของที่จะต้องมีความจำเป็นอื่นๆเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
อุทัยธานีฝนตกต่อเนื่องหลายวันเช่นเดียวกันนะคะ
น้ำป่าทะลักลงสู่คลองโพค่ะแล้วก็ไปเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในหมู่บ้านสองหมู่บ้านด้วยกันนะคะที่ตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์
โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรนาข้าวที่กำลังออกรวงเสียหายนับพันไร่
น้ำป่าไหลทะลักขยายวงกว้างเข้าท่วมวัดดอนหวายตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด
พระก็ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ต้องอบพยพไปจำวัดอยู่ที่บนสาลา
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานพยายามลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แก้ปัญหานะคะ

พร้อมกับแจ้งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปลายน้ำ
เพื่อเตรียมอบพยพสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง
เพื่อไม่ให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายส่วนพื้นที่อื่นนะคะ

ติดตามการประกาศของทางการอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะการประกาศที่บอกว่าให้เก็บของ
น้ำนี่บางทีมาเร็วบางพื้นที่ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยิน

ใช่ก็คือเก็บของอะไรกันไม่ทันเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ที่หนักที่สุดเนี่ย
รู้สึกว่าจะอยู่ที่นครราชศรีมาหรือว่าโคราช
ที่นายกถึงกับต้องบินด่วนบินด่วนเลย